เรามาตามความคืบหน้ากรณีการบูลของกูกันหน่อยคุณ
จำเหตุนี้ได้ไหมฮะกระบูนของกู
หลังจากที่ตำรวจสำโรงเหนือเขาตั้งด่านตรวจ
แล้วก็มาตรวจรถคันหนึ่งของนายฮาซัน
ปรากฏขอตรวจรถแล้วก็ไปรื้อเก๊ะนะฮะ
พบไอ้ซองสีขาวมีผงสีขาวอยู่ข้างใน
แล้วก็หาว่าเป็นยาเสพติดเป็นยาไอซ์เป็นยาเค
แต่ทีนี้ครับตัวของชายคนที่ถูกตรวจเนี่ยนะฮะ
คือนายฮาซันบอกว่าผมไม่ได้ดูดยาผมไม่ได้เสพยาและท้ายที่สุดฮะ

โอ้ยนี่มันการบูลของกู
เหตุการณ์นี้ผู้กำกับสพสำโรงเหนือ
ไปครับยกกระเช้าไปที่บ้านของนายฮาซัน

เออขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่แหละฮะก็เป็นคลิปเหตุการณ์ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ต้องติดตามความคืบหน้า
คุณผู้ชมได้ทราบเพราะวันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์เนี่ยนะครับ
ได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านของนายฮาซันรักหอมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นผู้เสียหายแล้วนะฮะในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
เนื่องจากได้รับการประสานแจ้งกับทางแม่ของผู้เสียหาย
ว่ามีชายสองสามคนสวมชุดลำลอง
อ้างว่าเป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วก็เป็นตำรวจมาหาที่บ้านแล้วก็กลับออกไปแล้วนะครับ
วันนี้เราพบว่าที่บ้านหลังนี้มีนายฮาซันแม่หลานสาว
แล้วก็พ่อซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้าน
พ่อของนายฮาซันพูดไม่ได้นะครับแต่ก็รับรู้
มองเห็นลืมตาแล้วก็รู้เรื่องรู้ราวต่าง
โดยแม่เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อของนายฮาซัน
นอนป่วยติดเตียงรู้สึกเสียใจ
และสงสารลูกชายที่ถูกตำรวจนั้นกระทำแบบนั้นนะครับ
นี่แหละฮะผู้เป็นแม่ที่มีวลีเด็ด
ว่าโอ้ยนี่มันการบูลของกูนะคุณ

เพราะแม่ยืนยันว่านี่การบูลที่แม่ใส่ซองไว้ให้ลูก

แม่บอกว่าครอบครัวยังคงรู้สึกระแวง
ภาวะในเรื่องของความไม่ปลอดภัย
คือต้องล็อกประตูรั้วเหล็กที่หน้าบ้านตลอดนะครับ
เมื่อตอนสายมีชายแปลกหน้า สองสาม คน
ก็ลักษณะท่าทางก็คล้ายตำรวจนี่แหละ

ด้วยความตกใจครับแม่ก็ตะโกนถามกลับไปว่าเป็นใครกัน
เขาบอกว่าเป็นคณะกรรมการตรวจสอบ
แล้วก็เป็นผู้กำกับสำรงเหนือ
แต่แม่ก็ไม่กล้าเข้าบ้านหรอกแหมใครจะกล้าเข้านะ

ลูกชายถูกจับเพราะการบูลเนี่ย

มันก็เข้าข่ายเหมือนคดียัดยาอะไรแบบนี้นะ

คือเรากลัวตำรวจอะบอกตรงๆนะ กลัวสิ้นอิสรภาพที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกอย่างเงี้ย เราก็จะกลัวพยายามที่อะไรที่มันผิดก็ หลบเลี่ยง ถ้าฮัสซันถูกจับไป ฮัสซันก็คือเสาหลักของบ้าน และถ้าฮัสซันถูกจับไป แล้วก็เนี่ยพ่อก็เป็นอย่างนี้ ส่วนแม่ก็ มีโรคประจำตัวหลายโรค นะฮะแม่พจนีบอกโหพ่อฮาซันเขา
เรื่องเนี่ยเขาก็เศร้าเหมือนกันนะฮะ และที่บ้านก็ยังกลัวเลยนะครับแม่บอกว่าตำรวจมาที่บ้านไม่รู้มายังไงมามุกไหนหรือแนวไหนก็ไม่รู้ ถามว่ามายังไงและมามุกไหนคุณหอบกระเช้ามาสิครับเพราะว่าช่วงสายที่ผ่านมานะคุณนะพันตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญผู้กำกับการสภ.ค่ะ อืม สำโรงเหนือพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สำโรงเหนือนะครับนำกระเช้าเข้ามาขอโทษนายฮาซันนับเป็นครั้งแรกเลยที่ระดับผู้บังคับบัญชาตำรวจ
โดยภูมิกับอาทิตย์นั่งพูดคุยกับนายสันผู้เสียหายยอมรับครับ
ผมยอมรับเลยมันเป็นความบกพร่องของลูกน้องผม
และจะนำไปถอดบทเรียนปรับปรุงหามาตรการที่ดีขึ้น
จากนั้นคุณผู้กำกับครับยกมือไหว้
แล้วก็มอบกระเช้าเพื่อเป็นการขอโทษครอบครัวของนายฮาซันนี่ฮะ
มอบให้กับแม่นะครับแล้วก็นายฮาซันอยู่ตรงกลาง
แล้วก็ขอโทษนะครับคุณแม่ครับ
ภูมิกับอาทิตย์ยังเดินเข้าไปเยี่ยมและพูดคุยกับพ่อของนายฮาซัน
ซึ่งนอนป่วยติดเตียงก่อนจะพูดขอโทษพ่อของนายฮาซันเหมือนกัน
คุณพ่อนายฮาซันก็ยิ้มแล้วก็รับไหว้นะครับ
ภูมิกับยกมือไหว้ขอโทษครับ
ภูมิกับสพสำรงเหนือบอกว่าตั้งใจ
ผมตั้งใจเดินทางมาขอโทษ
ผมยืนยันครับไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบกับทางครอบครัว
แม้ว่าทางฝ่ายของผู้เสียหายคือนายฮาซันซึ่งเป็นประชาชน
จะยังคงยืนยันเดินหน้าจะแจ้งความเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้เสียหาย

แล้วก็ยืนยันว่าหากมีการแจ้งความที่สพสำรงเหนือ
ผู้กำกับนี่แหละครับจะเป็นคนรับจ้างแจ้งความเอง
อยากจะมาแสดงตัวนะครับ
เพื่อให้ความเชื่อมั่นกับครอบครัวของน้องฮาซัน
โดยเฉพาะตัวของคุณแม่นะครับ
ว่าในกระบวนการทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
จะต้องเป็นไปเป็นไปด้วยความถูกต้องนะครับ
แล้วก็โปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมนะครับ

รับผิดชอบครับที่มาวันนี้นะครับ

ถามว่านายฮาซันก็รับไหม

แต่เรื่องคดีความว่ากันไปนะ
ยืนยันว่าผมจะเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
หลังเกิดเรื่องในด่านที่จับการบูเนี่ย
ผมยอมรับว่าการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปคุณ

มันเป็นครั้งแรกเลยในชีวิตของผมเลย

ทั้งที่ไม่เคยทำผิดอะไรคุณ
ตอนที่ถูกจับเขาตกใจมาก
กลัวมากยกมือไหว้ขอโทษตำรวจแล้วก็ตามนะ

มันไม่ใช่ยาผมไม่ได้ดูดยาไม่ได้เสพยา

และใส่กุญแจมืออยู่สามชั่วโมงนะครับ
เขาบอกโอ้โหเหตุการณ์นี้มันรับไม่ได้จริงนะครับ

ผมคุณฮาซันยังยาวอยู่นิดหนึ่ง
แต่หลังเกิดเหตุผมไปนี่เลยฮะตัดผมเกลียนเลย

ฟังเสียงคุณฮาซันนะกันนะฮะ
ทำให้เขาโดนเด้งหรืออะไรครับ

กลัวเขามาทำร้ายอะไรอย่างนี้
วังตัวมากขึ้นสังเกตคนมากขึ้นครับ
แล้วก็ล็อกบ้าน ปกติไม่ได้ล็อกอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ก็ต้องล็อกบ้านว่าใครเข้าออก
เพราะปกติแม่เราก็เป็น ขายอาหารด้วยครับผม
ผมอยากให้เจ้าหน้าที่ที่กระทำอยู่ที่อยู่ในเหตุการณ์มานะครับ

เพราะหลังจากที่จบด่านไม่มีคำขอโทษสักคำเลยครับ เนี่ยฮะเขามาขอโทษผมก็รับคำขอโทษเขาไว้แต่ผมก็ต้องล้างซวยซะหน่อยไม่เคยถูกจับใส่กุญแจมือคุณประชาชนตาดำๆอยู่ๆถูกจับใส่กุญแจมือ โอ้เสียขวัญเลยนะฮะ อืม นี่ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกัน
นะว่าไปตกลงกับคุณแม่หรือยังว่าต่อไปถ้าเอาการบูนมาใส่จะใส่ในถุงแบบไหนแล้วบอกกันหรือเปล่า นะทีนี้มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าวันนี้ตอนสิบโมงเช้าเนี่ยนะคะ เออครับ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบสองนายมาที่บ้านของนายฮาซันด้วยนะ
แล้วพอดีหลานสาวอยู่บ้านหลานสาวเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้
ถามตำรวจว่ามีอะไรมาหายายเหรอ
ยายก็คือแม่ของนายฮาซันนะเจ้าของการบูลอะ
ตำรวจบอกว่าเป็นคณะกรรมการตรวจสอบครับแต่เป็นนอกเครื่องแบบนะ
แล้วก็บอกว่าจะมาคุยกับยายหลานสาวก็เลยบอกว่ายายไม่อยู่ยายไม่สะดวก
แล้วเธออัดคลิปไว้ลองไปดูคลิปกันนะคะ มีอะไรคะมาหายาย ครับ เป็นคณะกรรมการตรวจสอบครับ ครับผมจะมาพูดคุยกับยายหน่อยครับผม อ๋อ ตอนนี้ยายไม่อยู่
ตำรวจนอกเครื่องแบบมาด้อมมองป้วนเปี้ยนอยู่ที่บ้านใครก็กลัวนะ

ประชาชนทุกคนเขามีมือถือที่ถ่ายวีดีโอได้

อะไรก็ถ่ายไว้ก่อนเผื่อเป็นหลักฐานนะคะ

เราได้ภาพกล้องวงจรปิดมุมใหม่มา
ต้องบอกว่าอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างละเอียด
ไล่ดูไปเลยใช่ค่ะไล่ดูไปเลยนะ
เป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

หน้าปากซอยสุขุมวิทย์หนึ่งร้อยเก้าแค่สองร้อยเมตรค่ะ

เป็นรถคันสีขาวเนี่ยขับเข้ามาที่ด่าน
เป็นตำรวจแล้วก็อาสาตำรวจที่เป็นคนขับ
ส่วนนายฮาซันนั่งข้างฝั่งข้างคนขับนี่ค่ะ

แล้วมีตำรวจเดินไปเอาไฟฉายส่อง
รถคันนั้นแหละคือรถของฮาซัน
นี่คือจังหวะที่ตำรวจแล้วก็ตำรวจอาสาที่อยู่ในรถอะ
เปิดประตูรถลงมาแล้วก็คุมตัวฮาซันที่ถูกใส่กุญแจข้อมือ

ไปตรวจปัสสาวะนี่ค่ะเห็นไหม

นี่เห็นไหมตำรวจสามนายฮาซันอยู่หนึ่งคน
นี่เป็นกล้องอีกมุมหนึ่งดูเวลานะคุณผู้ชมห้าทุ่มสิบห้านาทีค่ะ
ตำรวจทั้งสามนายก็คุมตัวนายฮาซันที่ถูกใส่กุญแจมืออยู่อะ
พาไปที่ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่หลังด่านตรวจ
จะให้มาตรวจปัสสาวะ ซึ่งอันนี้คือการตรวจปัสสาวะครั้งแรก
เขาบอกว่าไอ้การตรวจปัสสาวะครั้งแรกนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแจ้งกับนายฮาซันว่าปัสสาวะนายฮาซันเป็นสีม่วง
แต่นายฮาซันไม่เห็นหลักฐาน
ใช้เวลาตรวจอยู่ไม่นานนะคะประมาณสักแบบหนึ่งนาทีได้

แล้วก็จะเป็นจังหวะนี้คือจังหวะที่นายฮาซันเข้าไปตรวจก็คือน่าจะไปปัสสาวะแล้วล่ะ
แล้วก็เดินออกจากห้องน้ำมาจะเห็นว่ามีการหยุดยืนคุยกับตำรวจอาสาสองนายที่เป็นคนคุมตัวมา
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ให้ดีเลยนะคะ

งหวะที่เขายืนนี่นายสันก้มลงไปกราบเท้าตำรวจแล้วเกิดอะไรขึ้น
ดูอีกทีคุณผู้ชมดูอีกทีคุณผู้ชมดูไม่ทันแน่
นายฮาซันก้มลงไปกราบแล้วตำรวจยกเท้าข้างขวาขึ้นมา
เออเหมือนเตะเสยหรือเปล่าหรือไม่ใช่
คุณผู้ชมลองดูเองแล้วกันว่ามันคือการเตะเสยมันคือการชักเท้าออกมันคือการยกขาเพราะเมื่อยหรือมันคืออะไร
หลังจากนั้นกล้องวงจรปิดตอนต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าพอ
พอจังหวะเมื่อกี้แล้วเนี่ยก็มีการคุมตัวนายฮาซันเดินออกมาจากทางเข้าที่ไปห้องน้ำเมื่อกี้นี้
ออกมานั่งอยู่ตรงริมฟุตปาดจากจุดตรวจปัสสาวะแล้วก็มีจังหวะที่นั่งรออยู่นานแล้วก็เป็นจังหวะที่ค่อยเคลื่อนรถเก๋งออกไปนะคะครับ
จากนั้นตอนตีหนึ่งของวันที่แปดมกราคมค่ะวงจรปิดสองมุมนะคะที่หน้าบริษัทเอกชนนี่แหละกับด้านหน้าห้องน้ำ
เห็นตำรวจคุมตัวนายฮาซันเดินจากจุดตั้งด่านนี่นี่จังหวะนี้นี่นี่เห็นไหมอาจจะเห็นแค่แวบ

เข้าไปที่ห้องน้ำเป็นรอบที่สองเพื่อตรวจปัสสาวะรอบสองตอนนี้คือตอนที่แม่และพี่สาวมาแล้ว

พี่สาวร้องขอให้ตำรวจตรวจฉี่ของนายฮาซานตรวจฉี่ของน้องชายอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
เพื่อจะเอามายืนยันว่าฉี่ม่วงหรือเปล่า
ใช่เนี่ยเห็นไหมตำรวจก็คุมตัวนายฮาซันเข้าไปอีก
คนที่เดินตามหลังสองคนท้ายที่เป็นผู้หญิง
คือครอบครัวคือตามเข้าไปด้วยเลย
มีนายฮาซันแฟนสาวแม่พี่สาวแล้วก็หลานสาวอีกคนนึงด้วย
ส่วนวงจรปิดมุมห้องน้ำเวลาเดียวกัน
ก็เป็นภาพอาสาตำรวจกับตำรวจคุมตัวนายฮาซันไปที่ห้องน้ำ
เพื่อตรวจปัสสาวะอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ได้อยู่แค่ตำรวจแล้ว
เพราะครอบครัวยืนรออยู่หน้าห้องน้ำด้วยเหมือนกัน
และคราวนี้คือขอดูผลเลย จะมีจังหวะที่เห็นนายฮาซันนะคะ
ก้มดูแผ่นตรวจ นี่นี่จังหวะนี้คือนั่งยองๆเพื่อก้มดูแผ่นตรวจปัสสาวะ นี่ฮะ
แล้วก็ทุกคนรุมดูแผ่นตรวจนะ
แล้วเห็นพร้อมกันว่าไม่ใช่สีม่วง ครับ
หลังจากนั้นทุกคนก็เดินออกจากตรงห้องน้ำนี้ไป
แต่นี่ไงรอบแรกที่บอกเขาว่าปัสสาวะม่วงไม่มีหลักฐานให้เขาดู
แต่รอบนี้พอเขาขอให้ตรวจอีกทีแล้วมานั่งรุมดูล้อมดูพร้อมกัน

วงจรปิดหน้าห้องน้ำแล้วก็หน้าบริษัทเอกชนจุดทั้งสองมุมนี้
ก็จะเห็นเลยว่านายฮาซันกับครอบครัวหลังจากตรวจปัสสาวะรอบสองแล้วเนี่ย
ยืนคุยกันอยู่นานสองนาน
แล้วค่อยเดินออกไปเลี้ยวซ้ายตามแนวฟุตปาดกลับไปที่จุดตั้งด่าน
หลังจากนั้นก็พานายฮาซันไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทันที
นี่คือกล้องวงจรปิดทั้งหมดบริเวณด่านตรวจตรงนี้นะฮะ
ในด่านมีตำรวจสี่นายมีอาสาตำรวจอีกแปดนาย
จึงเป็นที่มาว่าหลังเหตุการณ์นี้ตำรวจสี่นายโดนโยกโดนย้ายไปก่อน
ตั้งกรรมการในการสอบ
ส่วนอาสาตำรวจทั้งแปดนายรวมถึงอาสาตำรวจในพื้นที่สมุทรปราการ
ถูกคำสั่งให้ยกเลิกการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน
นี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในด่านนะครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของอาสาตำรวจ
ทีมข่าวของเรานะฮะได้ไปพูดคุยกับนายต้อมนามสมมุตินะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเขารู้จักกับอาสาตำรวจที่ชื่อฤทธิ์
ที่ก่อเหตุอยู่ในด่านตรงนี้
ปกตินายฤทธิ์ซึ่งเป็นอาสาตำรวจก็เป็นคนตรงเป็นคนเด็ดขาด
คำไหนก็คำนั้นเพราะเป็นลูกน้องของผู้กอง
ก็ต้องฟังคำสั่งจากผู้กอง
และนายฤทธิ์ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ที่ผ่านมาไม่เคยซ้อมหรือทำร้ายร่างกายใคร

ไม่เคยซ้อมไม่เคยให้เขารับผิด
ส่วนใหญ่ถ้าตรวจสอบพบยาเสพติด
ก็จะนำตัวมาที่โรงพักเพื่อดำเนินการสอบสวน
และดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ

ผู้บังคับบัญชาได้สั่งพักงานอาสาตำรวจฤทธิ์สามวัน
วันนี้ก็ถือว่าครบสามวันพอดิบพอดี
ว่าวันพรุ่งนี้อาจจะต้องมีการหาบรือกัน

ส่วนจะออกมาขอโทษประชาชนขอโทษสังคม
ขอโทษนายฮาซันและครอบครัวหรือเปล่า
ก็เชื่อว่าตัวอาสาตำรวจฤทธิ์เองอยากครับ
อยากขอโทษนายฮาซันผู้เสียหายอยู่แล้ว

ในชีวิตของตำรวจอาสานายฤทธิ์ด้วย
สร้างความเสียหายต่อตำรวจอาสา
และต่อตำรวจของสภ.สำโรงเหนือด้วยนะครับ
ลงโทษอะไรบ้าง ก็ห้าม
พักงานสามวัน
มีลดเงินเดือนมีอะไรยังไงอย่างอื่นไหมลงโทษอย่างอื่นทางตัวเขาเองอะที่จะออกมาขอโทษคนที่เขาโดนทำร้ายไหมอะ
แน่นอน ขนาดสั่งพักงานขนาดนี้
เมื่อเมื่อเรื่องมาถึงตรงนี้แล้ว คนที่มา
ผู้ที่เสียหายต้องรับผิดชอบเลยนะ

เพราะว่ามันเสียหาย เสียหาย

เหมือนต้องปฏิรูปการทำงานตำรวจเหมือนกันนะคุณนะ
เพราะว่าพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าโอ้โหประเด็นนี้กลายเป็นบทเรียนของตำรวจเลย
ที่ตำรวจจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบสารเสพติด
การสังเกตการตรวจสอบให้มันถ้วนถี่อย่างพิถีพิถัน
โศกตำรวจแบบนี้บอกแบบนี้
บอกว่าสงสัยต้องจับไปเรียนกันใหม่
จับไปเรียนกันสมัยเลยให้มีความรู้
เวลาไปตรวจสอบสารเสพติดต้องตรวจอย่างพิถีพิถัน
ไม่ใช่หยิบจับซองขึ้นมาแล้วบอกนี่ยาไอซ์ยาเคไม่ได้
คือที่ฉันเคยเห็นเหมือนเมืองนอกหรือแบบอาจจะเป็นในหนัง
ไม่รู้ในหนังเขาอาจจะทำให้สมจริงก็ได้มั้ง
เห็นเขาจะมีเปิดมาดมหรือเทมาแตะที่ลิ้น

เออแต่ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงมันตรวจสอบกันแบบไหนไหมนะ

วิชานี้มาสอนใหม่มาเรียนกันใหม่นะพี่น้องตำรวจ
ต้องลื้อจริงค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่า
คือเข้าใจว่าระบบระบบของบ้านเรามันคือระบบกล่าวหาเนาะ

หรือว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาไว้ก่อนแล้วให้เขาแก้ต่าง
แต่อันนี้คือมันยังไม่แน่ใจเลย

แต่คุณกล่าวหาในข้อหาที่แบบมันรุนแรงมาก
แล้วเรื่องทำร้ายนี่เดี๋ยวต้องรอดูผลตรวจร่างกายเนาะ
ถ้าผลออกมาว่าถูกทำร้ายจริงอันนี้ชี้แจงอีกรอบหนึ่งด้วย
แล้วก็ต้องดูการฟ้องกลับของผู้เสียหายอย่างนายฮาซันด้วยนะฮะ